ก็ไม่ได้ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยนะครับ

แต่ว่าลายพยักษ์ต้องรีบเกาะในทันทีเลยครับ

เปิดเกมมาพยายามจะไล่เข้าต้อนก่อนนะครับทางด้านลายพ
แต่ดูครับพอเจอหมัดแล้วแกแม่ทำเอากล้ากลัวครับ
มีอาการนี้ทางด้านเพชรฉัตรชัยแกก็ขู่ใหญ่เลยครับเตะซ้ายเข้ามาแล้วสวนคืนครับลายพยัคฆ์แล้วนี่ครับแกขู่ด้วยหมัดนี่แหละครับ
ที่ทางด้านลายพยักษ์ไม่ค่อยชื่นชอบเท่าไหร่ครับ โอ้หลุดแล้วโดน
เข้าไปเต็มหลังเลยครับ

ท่านผู้ชมหลังจาก๓รอบของแอคชั่นเราไปกันที่
สกอร์คาร์ดสำหรับผู้ชนะ
Blue Corner เพชรชัดชัยสอบุญเยี่ยม